ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
มีคุณลุงท่านหนึ่งตั้งใจแน่วแน่ว่าตลอดชีวิตนี้
จะเดินตามรอยพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า
สารต่อพระราชปณิธานของพระองค์ตราบจนสิ้นลมหายใจ

พระองค์ท่านสอนอะไรไว้เราก็เดินตามรอยของพระองค์ท่าน
วันนี้ให้ทำครัวเรือนเศรษฐกิจพอเพียงเราก็ทำ

ทำแล้วก็ไม่อดแบบที่พี่ว่าไง
นี่คือคำยืนยันของลุงกำแพงโพแก้วคุณลุงจิตอาสา
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนหนองตะแคงก้าวหน้า
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ที่ได้น้อมนำหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิต
ด้วยความพอเพียงตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ผมเองเนี่ยรู้สึกว่าก็จะ อยู่ในแผ่นดินพระองค์ท่านมาตั้งหลายสิบปีแล้ว
ถ้าจะทำความดีเมื่อให้พระองค์ท่านเนี่ยเป็นห่วง
ผมว่ามันไม่หนักหนาอะไรนะ
มันไม่หนักหนาให้พระองค์ท่านมีความสุขจริงเถอะ

ลุงกำแพงปลูกพืชผักสวนครัวในที่ดินข้างบ้านเพียงห้าสิบตารางวา
แต่สามารถปลูกพืชสมุนไพรได้นานาชนิด
รวมทั้งการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพไว้ใช้เอง
ผลผลิตจากสวนเล็กข้างบ้าน
ยังได้แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านและผู้มาเยือน
ความสุขของลุงกำแพงจึงไม่ได้อยู่ที่เงินก้อนโต

นี่ก็คือหนึ่งในความดีที่ได้ยึดมั่น
ตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่
เก้า ในใจผมจะคิดถึงท่านตลอดเวลาว่า
ในเมื่อพระองค์ท่านลำบากขนาดนี้แล้ว
เราเนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย ทำตามพระองค์ท่านสักเรื่องหนึ่งได้ไหม
พระองค์ท่านทำสี่พันกว่าโครงการ
ก็ผมบอกพี่แล้วว่าบางทีผมคิดเลขไม่เก่ง
ผมต้องมานั่งคิดโอ้โหพระองค์ท่านทำอาทิตย์ละโครงการ
เราเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเราไม่เหมือนพระองค์ท่านหรอก
แต่เราตามรอยของพระองค์ท่านสักโครงการได้ไหม
คิดดีทำดีแล้วก็ทำตามที่แนวพระองค์ท่านบอกสอนเอาไว้

เห็นความสำคัญของการพึ่งพาตัวเองให้ได้ในระดับครอบครัว

ได้เข้ามาเรียนรู้การปลูกผัก

และนำสิ่งเหล่านี้เผยแพร่ให้กับลูกหลาน
ได้เข้าใจและร่วมสืบสานตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถ้าท่าน อยู่บนสวงสวรรค์แล้วเนี่ย

ถ้าท่านมองลงมาเนี่ยก็ขอให้เห็นผมทั้งใจทั้งตัว
ว่าผมเนี่ยมีจิตใจเนี่ยยกให้พระองค์ท่านอย่างแท้จริง